ไปต่อที่ชัยนาธครับเขาก็มีงานบวชนะก็ต้องมีขบวนแห่นาค
มีกรองยาวมีดนตรีก็จะมีคนไปรำไปแห่มีเพื่อนมีญาติพี่น้องในหมู่บ้าน
แห่ไปแห่มาคนในขบวนแห่ทะเลาะกัน
ไม่อยากให้เป็นสิ่งที่มาคู่กับงานบวชเลยนะ

งานบุญกลายเป็นงานแบบนี้ขึ้นมาตีกันแล้วก็มีอาสาสมัครจราจรที่เขาไปคอยดูเรื่องของการจราจรนะฮะ
เข้าไปห้ามปรามห้ามไปห้ามมาพูดจาไม่เข้าหูถูกคนที่เขาทะเลาะกันแทงตายเลยครับ
คาขบวนแห่นาคเลยคุณผู้ชมนาคยังไม่ถึงวัดเลยครับนะฮะมีคนตายซะก่อนนะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงบ่ายนี่เองนะฮะในพื้นที่ของสพสังคบุรีนะฮะ
เข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์มีการทะเลาะวิวาดกันแทงกันตายในพื้นที่หมู่สองตำบลแพรกศรีราชาอำเภอสังขบุรีจังหวัดชัยนาทครับ
ที่เกิดเหตุเป็นถนนเรียบครองชนรับประทานก็ไปพบศพนายประชันผู้เปี่ยมอายุหกสิบสี่ปี
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่กลางถนนแบบนี้แหละครับสภาพศพนี่สวมกางเกงขายาวสีน้ำเงินแล้วก็มีเสื้อแขนยาวสีดำนะ
แล้วก็มีเสื้อกั๊กสะท้อนแสงสีส้มมีข้อความคืออาสาจราจรสพอลบบุรีครับ
แล้วก็มีการส่งศพไปที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชามรักษ์จังหวัดนครสวรรค์แล้วนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายสุวรรณประชามรักอายุสี่สิบเจ็ดปีก็เป็นคนก่อเหตุนะฮะ

พอก่อเหตุปุ๊บเขาไปอยู่นี่ฮะในทุ่งนา

มีมีดปลอกผลไม้ยาวสักยี่สิบเซน

ต้องการจะแบบเอาไปทิ้งไว้นะฮะ

เพราะว่าผู้ตายไประงับเหตุ

สุดท้ายก็ถูกจับดำเนินคดีตามกฎหมาย

ชาวบ้านที่แห่นาคก็ทะเลาะกันขึ้นมาครับนะมีอาวุธมีดทำร้ายร่างกายกัน
ด้วยความที่เป็นอาสาสมัครก็ต้องเข้าไปห้าม นะต้องการจะไป ค่ะ
ดูแลความปลอดภัยให้กับชาวบ้านคนอื่นอื่นเข้าไปห้ามเสร็จปุ๊บ
เหมือนพูดจาไม่เข้าหูคนก่อเหตุนะครับนายสุวรรณเนี่ย
เป็นนักเลงหัวไม้ในหมู่บ้านเลยนะครับพอมีคนไปพูดจาไม่เข้าหู
ก็เอามีดมาด้วยไงก็แทงเข้าไปที่คอ จนทำให้เขาเสียชีวิตเลย

กับภาคภิกันเป็นอะไรมั้งเปล่าแข็งถูกก็เขาก็พูดไม่ได้เขาก็พูด

ขมำครับขมำผมผมไปจับชี้ขึ้นแล้วก็

บอกว่าผู้ตายเนี่ยเป็นคนดีมากเลยนะ
เป็นคนชอบช่วยเหลือชาวบ้านช่วยสังคม

มาเกิดเหตุแล้วก็ถูกแทงตายแบบนี้

แล้วก็ไปช่วยดูแลความเรียบร้อยให้แท้ นะฮะ